เขาประกาศหาคู่ให้กับครูสาวชาวจีนนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสนใจเรื่องนี้
เอ๊ะทำไมนะฮะอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแห่งนี้
ถึงต้องมีการประกาศหาคู่แบบนี้ด้วยนะครับ
เอาล่ะเราก็เลยไปตามหากันเลย
ว่าคนนี้เขาประกาศหาคู่แบบไหนสเปคเป็น
แบบไหนหน้าตาเป็นแบบไหนไปดูกันกับทีมข่าวของเรานะฮะ ค่ะ

หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่วงเล็บโสด

ครูสาวชาวจีนมีชื่อภาษาไทยแสน

มีความประสงค์อยากมีแฟนเป็นนุ่มไทย
นิสัยดีไม่ขี้เกียจ
มีฐานะในระดับที่ไม่พากันกัดก้อนเกลือ

และที่สำคัญยังโสด
เขาเป็นชายแท้สุภาพไม่หื่นกาม
และอยากแต่งงานมีคู่ชีวิต
โอ้โห นี่เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับเนี่ย
แต่ขอยืนยันว่านี่เป็นการประกาศหาคู่จริง ๆ ครับ
ได้รับการยืนยันจากนายสับสิริทรงสุขรุจิโรธ
ประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตรภาษาจีน
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานี
โดยประกาศหาคู่ให้กับครูสาวชาวจีน

เพราะนางสาวหลี่หยวนหยวนที่มหาวิทยาลัยจ้างมาสอนภาษาจีน สาม ปี
มีกำหนดกลับประเทศจีนปลายปีนี้

ที่ครอบครัวต้องการให้ลูกสาวแต่งงานในวัยอันสมควร

เพราะอยู่ในวัยที่สมควรมีคู่ได้แล้ว
แต่ครูสาวกลับตกหลุมรักวิถีชีวิต
และวัฒนธรรมไทยเข้าแล้วสิครับ
มีแนวคิดที่จะอยู่ที่อุบลราชธานีต่อไป
หากมีแฟนเป็นคนไทยโดยเฉพาะคนอุบล
ยิ่งดีเลยครับ จะได้สอนหนังสืออยู่ที่นี่เลย
จึงลงข้อความประกาศหาคู่ผ่านเฟซบุ๊ก
ตอนนี้นางสาวหลีในวัย ยี่สิบเก้า ปี

ก็ไม่เคยมีแฟนหรือชายใดมาจีบเลย
หากมีคนเข้ามาก็พร้อมพูดคุย
ไม่ได้ตั้งคุณสมบัติไว้สูงมากมาย
แต่หากมาลองคบกันแล้วเข้าใจกัน
ก็พร้อมจะแต่งงานด้วยล่ะครับ
นางสาวลีบอกอีกว่าถ้าแต่งงานแล้ว

และจะได้เป็นอาจารย์สอนภาษาจีนอยู่ที่นี่ตลอดไป
หากมีหนุ่มชายไทยท่านใดสนใจ

ก็จะช่วยเป็นผู้ตรวจสอบให้

เป็นคู่ชีวิตตลอดไปครับ

เขาบอกอย่างนี้นิสัยดีไม่ขี้เกียจนะครับ
มีฐานะในระดับที่จะพานาง

ไม่เจ้าชู้และไม่โอเวอร์ด้วยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าแหมใครนะท่านใดที่มีลูกชายหลานชายพี่ชายน้องชาย

เก้าลเก้า สามารถติดต่อเข้ามาได้
เขาบอกว่าลงไปตอนวันที่ ยี่สิบสอง นะคือวันที่ ยี่สิบสอง ประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบ นาที
คนสนใจสอบถามข้อมูลกลับมาเยอะมาก
อยากให้ครูน้ำหวานอยู่ประเทศไทยต่อว่างั้นนะคะ